คุณผู้ชมฮามาถึงข่าวใหญ่ที่เป็นพาดหัวแหละครับ
ว่าช่างแอร์ถูกแทงดับหนึ่งแล้วก็สาหัสหนึ่งนะครับ
ตอนนี้จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ผู้ก่อเหตุไม่พูดอะไรเลยถึงสาเหตุของการก่อเหตุนะครับ
ส่วนช่างแอร์คนหนึ่งซึ่งเป็นช่างแอร์รุ่นพี่
ที่รอดชีวิตมาได้ฉิวเฉียดเนี่ย
เล่าวินาทีชีวิตของช่างแอร์รุ่นน้องที่ถูกแทงจนตายนะคุณนะ
บางคนบอกโอ้โหอยู่ก็ไปถึงที่ตาย
ถูกจ้างให้ไปติดตั้งแอร์แท้
แต่ปรากฏว่าถูกคนในบ้านที่จ้างเนี่ยนะคุณนะแทงตาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบเก้า นะครับหมู่สิบตำบลลำทับ
อำเภอลำทับช่วงกลางดึกของวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ
ขณะที่ช่างแอร์สองคนก็คือนายอธิชัยศรีสุขสายอายุสามสิบปี
แล้วก็นายชัยนรงเดชศรีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ได้ถูกจ้างมาติดตั้งแอร์ที่บ้านหลังนี้
บ้านของนางวรมนจันพิบูลอายุหกสิบสามปี
หรือว่าป้าแดงซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนะครับ จู่ๆคนในบ้านก็คือหลานชายของป้าแดงครับนายดำรงเกียรติเรืองวิชาหรือว่าเปาอายุ สามสิบเอ็ด ปีเนี่ยเกิดอาการเมาและคุ้ม
คลั่งก่อเหตุใช้ไม้และอาวุธมีดไล่ตีไล่แทงนายอธิชัย
โดยนายอธิชัยถูกแทงที่หน้าอกสองแผล
นายอธิชัยเสียชีวิตคาบ้านลูกค้าเลยคุณ
ส่วนนายชัยนรงค์ช่างอีกคนนะครับถูกตีได้รับบาดเจ็บ
แขนขวาหักศีรษะแตกรอดชีวิตมาได้นะครับ
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุคือนายเปล่าจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แล้วก็ตำรวจสพลำทัพได้ออกติดตามตัว
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดส่วนหนึ่งนะครับ
จะเห็นทั้งผู้ตายที่ถูกแทงจะเห็นทั้งผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีแล้วนะครับ
กระทั่งช่วงค่ำเมื่อคืนนี้ประมาณสักทุ่มหนึ่ง
ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดกระบี่พร้อมชุดสืบสวนสพลำทัพ

ได้รับการติดต่อจากนายพรชัยเรืองวิชา
พ่อของนายเป่าผู้ก่อเหตุว่าพบตัวลูกชายแล้ว
ลูกชายหนีไปซ่อนตัวที่บ้านของญาติในพื้นที่ตำบลลำทับ
ญาติญาติก็เกลี้ยกล่อมให้ยอมมอบตัว
ทีนี้ก็พามามอบตัวที่สพลำทัพนะครับ
ตำรวจควบคุมตัวนายเป่าสอบสวนอยู่นานสองชั่วโมง
เขายอมรับสาภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
แต่นอกจากนั้นนอกเหนือจากนั้นนะคุณไม่พูดอะไรสักคำ
ไม่ยอมบอกถึงสาเหตุที่ลงมือทำร้ายช่างแอร์ทั้งสองคน
ไม่ปริปากเลยสักคำเดียวนะฮะ

เมาไหมคะ

นี่แหละครับก็ใส่หน้าใส่หัวช่วงแรกๆนะนะครับ

จากนั้นนะฮะตำรวจก็พานายเป่าเนี่ยเพื่อไปค้นหาเรื่องของอาวุธมีดสปาต้า

ซึ่งนายเปล่าซ่อนไว้ใต้เบาะรถจักรยานยนต์นะครับ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจควบคุมตัวนายเปล่ามาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง

ผู้ต้องหายังมีอาการคล้ายคนเสพยา
ก็รับสาภาพว่าแค่ก่อเหตุจริง
แต่ไม่ยอมเปิดปากบอกถึงเหตุผล
ว่าก่อเหตุเพราะสาเหตุอะไรหรือว่ามีเรื่องอะไรนะครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งสามข้อหาแล้วครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็พกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ก็คือนางอัญชนาชูเพ็งอายุสี่สิบสามปี

ครอบครัวช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากนะครับ

เมื่อทราบข่าวว่าลูกชายเสียชีวิต
ส่วนปมเหตุคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเสพยาเสพติด

จึงอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ

ก็คือสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ส่วนศพของนายอธิชัยตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดควนจันทร์
ตำบลตลิ่งชันอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านเกิดนะครับ
มีกำหนดจัดชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ
ส่วนทีมข่าวของเราได้พูดคุยคุณ
พูดคุยกับช่างแอร์อีกคนที่รอดชีวิตมาอย่างวุดหวิด
แต่บาดเจ็บสาหัสเหมือนกันเนี่ยเขาคือนายชัยนรงค์นะครับ
นายชัยนรงค์บอกว่าโอ้โหผมช็อกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันผมแค่เป็นช่างแอร์ที่ไปรับจ้างงานในบ้านหลังนี้
ไม่รู้จักกับนายเป่าผู้ก่อเหตุมาก่อนเลย
ช่วงที่พวกผมมาทำแอร์มาติดตั้งแอร์
นายเปล่าเนี่ยตอนแรกนั่งมองอยู่และสักพักก็ก่อเหตุเลยนะครับ

แต่อยู่นายเปล่าก็ก่อเหตุนะครับ
เอาไม้ตีน้องถึงกับน้องก็วิ่งหนีเข้าไปในบ้าน ขึ้นไปช่วยแก อ๋อไอ้นี่ ครับไปช่วยได้ ครับ
มันตีน้องแค่มันวิ่งขึ้นไปแท่งเลย ครับ
แก แกกำลังทำอะไรอยู่ข้างบนนะ กำลังเดินไฟอยู่ที่ระเบียงข้างบน สี่รูประมาณ แกกำลังเดินไฟ ครับ

มันมันมันก่อนมันก่อเหตุเนี่ยมันเร่งอะไรมั้งไหม ไม่มัน ไม่เร่งเลยครับมันตีรถมันตีรถมันก็ไม่ไปเลยครับ มันก็ไม่เคยรู้จักมัน เออเนี่ย
ไม่เคยรู้จักเลยนะครับแค่มารับจ้างที่บ้านเท่านั้นเอง
ตีเสร็จแทงเสร็จหนีไปเลยนะครับ
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะฮะในการที่จะต้องสอบปากคำกันต่อนะครับ